คุณผู้ชมครับดูความคืบหน้าเมนวัดบางละมุงที่จังหวัดชนบุรีที่ระเบิดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ระหว่างที่กำลังจะเผาศพนี่นะฮะวันนี้ความคืบหน้าก็คือตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ว่าสาเหตุมันคืออะไรกันแน่สพบังละมุงที่ชนบุรีนะครับ
กับชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยครับร่องรอยที่เกิดเหตุ
ไปตรวจสอบบริเวณเตาเผานะครับ แล้วก็ตรวจสอบถังแก๊สขนาดใหญ่
ที่ใช้ในการจุดไฟเผาศพด้วยที่นี่เขาใช้แก๊สนะฮะ
ในการที่จะจุดไฟเผา ไปตรวจสอบวันนี้พบว่าสายแก๊สที่ต่อจากถัง
แล้วต้องโยงไปต่อกับตัวเตาเผาศพเนี่ยตัวกิ๊บล็อกมันหายไป
ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับตัวกิ๊บล็อกตรงเนี้ย
แตกต่างจากจุดอื่นอื่นที่ยังไม่ได้ใช้ตัวอื่นที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ย
ล็อกยังอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้เกิดไฟรั่วอ่า
แก๊สรั่วนะครับแล้วก็มีการระเบิดเกิดขึ้น
สาเหตุเบื้องต้นนะครับคาดว่าจะเป็นแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ใครทราบข่าวก็ตกใจกันหมดนะฮะเมนเผาศพระเบิดอะนะครับ
คนเจ็บมีสองคนนะครับคือนายรัฐช่างประดิษฐ์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
กับนายวัญชัยช่างประดิษฐ์อายุหกสิบสามปีเขาเป็นสับปะเหลอของวัด
ในรัฐนี่เป็นสับปะเหลอนายวัญชัยเป็นผู้ช่วยสับปะเหลอ
ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันนะครับเย็นเมื่อวานนี้
กำลังเตรียมสถานที่บริเวณเตาเผาศพเอาไว้เผาศพผู้หญิงอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
จะเผาศพบนเมน พอทำพิธีเสร็จญาติญาติวางดอกไม้จันทร์
ดูศพครั้งสุดท้ายเสร็จเขาก็ลงไปกัน
ทีนี้ก็เป็นการเผาจริงขั้นตอนการเตรียมนำโลงเข้าเตาเผานี่แหละ
นะทีนี้พอจะเผาจริงเนี่ยเตาขัดข้องไม่ทำงาน
นายรัฐกับนายวัญชัยสับปะเรอทั้งสองคน
ก็ไปตรวจสอบหลังเตาเผาเดินไปดูสักแป๊บเดียว
เกิดเสียงระเบิดขึ้นตู้มสนั่นหวั่นไหว
แล้วสับปะเลอทั้งสองคนร่างกระเด็นออกมา
ถูกไฟลวกบาดเจ็บสาหัสค่ะเศษไม้เศษปูน
ถูกแรงอัดแตกกระจายทั่วบริเวณนะครับ
โครงสร้างเมนก็เสียหายมีรอยร้าวไปหมด
ไปถึงปล่องระบายควัน
ชาวบ้านกับญาติผู้เสียชีวิตตอนนั้นก็ต้องวิ่งหนีกัน
ผู้เสียชีวิตหญิงวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเมื่อวาน
ก็เลยไม่ได้เผานะครับแล้วก็ต้องไปขอทางเมนของวัดช่องลม

ทำพิธีชาปนกิจศพให้ส่วนเมนในพื้นที่วัดบังละมุงตอนนี้
สั่งห้ามใครเข้าใกล้เมนนะครับ เห็นไหมร้าวขึ้นไปถึงปล่องควัน
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดบางละมุงนะครับ
ไปจุดที่เป็นเมนเผาศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ร่องรอยความเสียหายยังอยู่เศษกระจกร่องรอยประตูเหล็กถูกแรงกระแทก
จากระเบิดเนี่ยยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่นะครับ
ท่านจ้าวาดวัดบังละมุงบอกว่าเมนเผาศพที่นี่
มีอายุใช้งานมากว่าสี่สิบปีแล้ว สาเหตุสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากสายแก๊สรั่ว
หรือไม่ก็หัวแก๊สเนี่ยอุดตันเดี๋ยวต้องดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเมนเผาศพอีกทีนึง
รอให้ตำรวจสรุปสาเหตุก่อนจะเรียกประชุมคณะกรรมการวัดว่าจะเอายังไงต่อไป
เอาเป็นว่าตอนนี้วัดบังละมุงก็ฝากแจ้งไปยังญาติโยมด้วยว่าต้องงดการชาปนกิจศพไปก่อน

คนน้องเขาว่ารู้สึกตัวแล้ว

ผมก็ลงมาจากเปลี่ยนรถไฟแล้วก็
เห็นน้าเขาบอกว่าเฮีย
ผมก็วิ่งมาดูอาอ้าวเห็นไฟเขาคอกมาแล้วผมก็วิ่งไปเอาอาลงมาทั้งสองคนเลย
มีเสื้อผ้าแล้วมีแต่ รอยไหม้อะ
เป็นพวกแก๊สมากกว่า เพราะอาเขาก็แก่แล้วด้วย
ส่วนภรรยาของนายวัญชัยหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าปกติแล้วผู้ที่ทำหน้าที่สับปะเหลอ
ดูแลเรื่องการเผาศพเป็นพี่ชายคนโตของในรัฐกับนายวัญชัยสามีของเธอนะ
ค่ะ แต่ทีนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วนะก็กำลังรอเผาศพที่นี่อยู่เหมือนกัน
แต่ยังไม่ถึงวันที่จะชาปนกิจศพพอนี้พอพี่ชายคนโตเสียชีวิต
ทางน้องชายสองคนก็มาทำหน้าที่สับปะเหลอแทนปรากฏว่าเนี่ยครับ
เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุเกิดขึ้นเมนเผาศพระเบิดนะครับ
เขาเป็นเพื่อนกันแล้วมาตายอยู่คนละสาราอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าแล้วแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เมนระเบิดแล้วเชื่อมโยงกันไปยังไง หนูก็ไม่
ว่ามันระเบิดเพราะอะไรหรือถังมันหมดอายุหรือว่า
เขาใส่สายไม่ถูกหลักเลย แต่อยู่บางละมุงมาหลายปีไม่เคย
นี่อายุหกสิบแล้วมามีแฟนอยู่สี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่งจะเคยเนี่ย
กระจกก็จะกระจายมาทางเราเรานั่งซอยมะละกอไง ดีไม่โดนเรา
ไม่โดน โอ้โหดังมากดังสนั่น แต่เสียงดังมาก
อาการบาดเจ็บของสับปะเรอวัดบังละมุงทั้งสองคนนะครับ
ในรัฐมีบาดแผลถูกความร้อนไหม้ผิวหนังทั่วร่างกายนะครับ
มีแผลจากแรงกระแทกมีเลือดไหลทั่วใบหน้าด้วยนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายวัญชัยก็ถูกเพลิงไหม้จนมีบาดแผลทั่วร่างกายเหมือนกัน
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ